แต่ผลไม้มันมีหลากหลายสายพันธุ์และแต่ละอย่าง

แปลกแค่ไหนไปดูกันจ้า
คุณผู้ชมท่านไหนชอบทานผลไม้บ้างยกมือขึ้น
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชิมผลไม้แสนอร่อยกัน
แต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นตลอดข่าวแล้วก็
เราจะพาไปชิมผลไม้รูปร่างแปลกที่หาชมยากและแสนอร่อยกัน
ผลไม้แต่ละชิ้นจะแปลกและอร่อยขนาดไหน

เริ่มกันที่ผลไม้แปลกชนิดแรกกับมะขามคางคก
ที่มีรูปร่างสุดแปลก
ตัวนี้เขาเรียกว่ามะขามคางคกนะคะ

ส่วนมากจะมีในภาคใต้และภาคกลางนะคะ
ลักษณะลูกเดี๋ยวดูลักษณะลูกกันก่อนนะคะ
แต่แบบนี้ก็คือหมายถึงว่าเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ
โอ้โหแปลกตา
แถมผิวของมันยังมีความตะปุ่มตะป่ำ
คล้ายผิวของคางคกด้วย

หรือลูกอำภาวานั่นเองผล
ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย
แต่คนทางภาคใต้ของประเทศไทยนิยมนำมาปลูกเพื่อกินกัน
ซึ่งรสชาติของมะขามคางคกจะต่างจากมะขามทั่วไป
ตรงที่จะมีรสชาติเปรี้ยวโดดในตอนอ่อน

แต่ถ้าตอนแก่จะมีรสหวานอมเปรี้ยว
แถมยังเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยาอีกด้วย
มาต่อกันที่ผลไม้แปลกอีกหนึ่งชนิด
กับน้อยหนาเปรูที่หาทานและหาชมได้ยาก
น้อยหน่าบิลิบ้านะคะหรือว่าน้อยหน่าเปรู

หนาแล้วต้องเรียกว่าบิ๊กหนาแฮ่
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นน้อยหน่าลูกใหญ่เท่าหน้าคนเป็นครั้งแรก
น้อยหนาเปรูหรือน้อยหนาบิลิบ้า
เป็นผลไม้ในเขตร้อนของบราซิลแม็กซิโก
เปรู ฮาวาย และอเมซอน
ลักษณะภายนอกของมันนั้นมีความคล้ายกับน้อยหนาทั่วไปเป็นอย่างมาก
แต่จะต่างกันที่ขนาดของผลที่ใหญ่กว่าผลน้อยนาปกติหลายเท่า
อย่างเช่นน้อยหนาเปรูที่สาวคนนี้ซื้อมา
มันมีน้ำหนักมากถึงสองกิโลกรัมเลยทีเดียว
ซึ่งเธอซื้อมาในราคากิโลกรัมละ๑๒๐บาท
โดยรสชาติของน้อยหนาเปรูจะมีรสชาติหวานนุ่มละมุนลิ้น
เมื่อผลสุกจะมีสีเหลืองเนื้อขาวโปร่งใสช่ำน้ำ
ซึ่งรสชาติจะไม่เหมือนน้อยนาทั่วไป
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของผลไม้รูปร่างแปลกหาชมยากแสนอร่อย
ที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ